ตอนนี้นะครับก็เรียกว่ามาวิเคราะห์ตัวเลขกันนะครับ

ในอำเภอสวรรคโลกนะฮะที่สุโขทัย

งวดนี้นับกล้วยได้นะฮะตีเป็นเลข
อันนี้อย่าไปงมงายนะฮะ

ทำไมอะ ติดปลายนวมนิดหน่อยพอ

ซื้อสักใบหนึ่งอย่าไม่ต้องซื้อทั้งคู่อะไรก็ได้

ตัวเลขจากนี่ถึงนี่ใบหนึ่ง
อาจจะ อาจจะถูกสามสามตัวหรือว่าสามตัวหลังหรือสามตัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยที่เขาว่ากันนะผมไม่ค่อยรู้เรื่องนะ มึง
ผมไม่ค่อยรู้เรื่อง อะไรสามผมไม่รู้เรื่องจริงสามตัวหน้าสามตัวหลังผมไม่ค่อยรู้เรื่อง โอ้ฉันเห็นเธอซื้อทุกงวด

ไม่ผม ไม่ผมซื้อ แต่บนล่างผมไม่รู้จัก ขอให้ไม่ถูกว่านี่ ขอให้ไม่ถูกนี่แต่ถามจริง ๆนาย นายกตู่เป็นเออนายกมา เห็นไหม ปลา ไหลอะปลา ไหล พูดเล่นผมพูดเล่น
มาณสองปี รถนายกออกบ้างยัง ออกไปหลายรอบแล้วเนาะแต่เนี่ยวันที่ ยี่สิบหก มกราคมออกไปตั้งหลายเที่ยวแล้ว
นะฮะตีเลขได้เก้าสามแปดนะครับแล้วเขาบอกอย่างนี้บอกว่าทางนางป

บายสีมาถวายและขอโชคลาภกันอย่างไม่ขาดสาย
นะครับปรากฏว่าในงวดนี้เนี่ยชาวบ้านอย่างที่บอกนะครับ

สามแปด เนื่องจากคนโบราณต่อนะ บอกต่อกันนะครับว่า

เมื่อชาวบ้านเนี่ยช่วยกันนับปรากฏว่ากล้วยหวีบนสุดเลยเนี่ย

และด้านล่างผลกล้วยลงมาเนี่ยกระดกขึ้นมาอีกสามลูก เออกล้วยกระดก นะฮะ อุ้ยมีกระดก มีกระดก กล้วยกระดกนั่นไง แต่มือเธอทำไมต้องกระดกตามกล้วย ก็
คือด้านบนเนี่ยมีเก้าลูกนะครับพอพอพอด้าน
ลงมาเนี่ยนะผลกล้วยท่านจะต้องทิ่มอย่างนี้นี่กระดกปุ๊บขึ้นมาอย่างนี้สามลูกนะฮะและด้านข้างเนี่ยมีแปดลูก เก้าสามแปด เก้าสามแปดนะ ฮะ ก็เลยเป็น เขา ว่ากันว่าแต่ในขณะเดียวกันคนก็ไปจับตามองถึงรถนายกที่ลงพื้นที่น้ำ
ก็ลงสู่ท่าอากาศยานทหารของกองบินเจ็ดเนี่ยแหละ

ที่ถูกน้ำท่วมเนี่ยที่ก็มาอาศัยอยู่
นี่ไง นี่แหละสี่สามสามหกแต่มีสี่ข้างหน้าด้วย
ตรงนั้นอย่าไปนับสิ ตรงนั้นไม่เอา ฮะ
เลขสี่มาเลขสี่มาก็วิ่งสี่

วิ่งไปซื้อสี่ใบ พี่ม้าพี่ม้าเป็นคนที่ไม่เล่นพวกเลขของไม่ดีพวกนี้นะ
ไม่แต่นายกเนี่ยเขาก็แบบว่าให้เงินเยียวยาด้วย
ช่วยเงินเยียวยาแก่ผู้เสียชีวิตรายละห้าหมื่นบาท
คนก็เลยไปดูว่ารถของนายกอย่างที่คุณพูด

อะไรคือ Transformer Plus รถเขาว่า ที อาร์ Plus โฟร์ คือรุ่นอะไร คือมันรุ่นเนี้ยไงรถเนี้ยแล้วก็ รถเขาไง ไม่รู้
ทะเบียน สี่กไก่สศาลานะฮะสี่สามสามหก กรุงเทพมหานครเป็นรถของกรมป้องกันและก็บรร
เทาสาธารณภัย นี่เหมือนกันเลขใกล้เคียง
มากเลยมะม่วงอะไรนะ
เขือม่วงสับปะดน เรามาถึงจุดที่เราอ่านเรื่องเออกล้วย
และมะเขือม่วงกันแล้วนะฮะ อ่านี่ต้องบอกว่าเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยเขาไปคลึมคลำมา
๔๓๓๖กรุงเทพมหานคร

เนี่ยนะเขาแบบว่าตีเลขกันแบบว่า

เยอะแยะมากมายนะมันคืออะไรรู้ป่ะ
คืออย่างนี้ เข้าไป

ดึงออกมา จะงอย อะไรเด้งดึง นี่เห็นไหมมันเป็นทิ่มออกมานั่นน่ะมันโด่งมาเห็นไหม เนี่ย เออเออเออ นางก็ไปลูบเป็นจะงอยอย่างนั้นน่ะเอาแป้งไปแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวนะ
นางก็จะแบบว่ามีตัวเลขขึ้นแล้วเธอรู้ไหมดันมีตัวเลขขึ้นจริงๆด้วยนะจะบอกให้ขึ้นว่าเป็นเลข

นางงามยังถูกเลย

ตำตำ ตำตำนาง virgin มาหลายสิบปีแล้ว นั่นไงตำ
ตำ

My friend มาแล้วมาแล้วนะฮะ

รูปปั้นพญาเต่างอยอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร

พญาเต่างอยเนี่ยไปบอกว่าหากอยากได้อยากโชคดีให้มาไหว้พญาเต่างอย พญาเต่างอยเสียงอย่างนั้นเหรอ เมื่อคนที่ฝันเข้ามา

ที่วางอยู่ตรงที่บูชาพญาเต่างอย

รีบเอามาซื้อเลขเด็ดกันใหญ่เลยนะครับเรียกว่าเกลี้ยงแผงกันเลยที
ยวนะฮะตามรายงานบอกนะครับว่าตัวเลขที่
เขาได้มาจากกระดาษสีแดงนั่นนะฮะได้มาเป็นเลขนะครับ เก้าแปด เจ็ดศูนย์ หนึ่งสาม เก้าศูนย์เอ๊ะทำไมมันหลายเลขกัน นั่นไง ก็ใช่ไงเธอถ้าซื้อหมดก็หมดตัวก่อนนะ เก้าแปด เจ็ดศูนย์ หนึ่งสามแล้วเก้าศูนย์นะ

คอหวยแถวนั้นเนี่ยไม่พลาดนะฮะ

พญาเต่างอยไง วันดีคืนดี
พญาเต่างอยเดินหมดหนักคอมาก

ออนภาน้ำปรุงว่ะ

บอกว่าบางทีที่ให้ไม่ถูกเนี่ย

มีคนเอาพวงมาลัยไปห้อยที่คอท่านหนัก

อ๋อเหรอ ใช่ท่านว่าอย่างนั้น
บางทีก็ บางทีเขาบอกพญาเต่างอยโดนทำของนะเธอเนาะ

เอาตะปูไปวางไว้ข้างหน้าไงเลยท่านก็เลยไม่

เป็นบริวารคอยดูแลปกปักรักษา

เขาว่าอย่างนี้ เอ้ามาถึงอีกคุณ

ศรีชนที่นครศรีธรรมราชนะฮะเพื่อเมื่อดูลูกหมูตัวแปลกเนี่ย
คือประหลาดมีสองหัวแล้วก็ตาเนี่ยสามตามีปากสองปาก
ที่สำคัญลูกหมูตัวดังกล่าวเนี่ยยังมีชีวิตอยู่พี่
เมื่อรู้ปุ๊บก็ต่างแห่กัน ไป มา
นะฮะแล้วก็เพื่อไปดูความผิดแปลก

ฉันอยากจะเอาลิ้นเธอเนี่ยดึงขึ้นมาแล้ว

อีพวกนี้อีพวกนี้ต้องโดนอย่างนี้

เจอพี่หนุ่มที่รัชดาบ่อยมาก

ที่ไหนระบุที่มา
คุณชูวิทย์เขาขายไปแล้วที่นั่นน่ะผมไม่ได้ไปแล้ว
อะไร เธอชอบไปบอก
ต้องอัดรายการดึกๆดื่นๆแต่รายการเนี่ยขอบอกว่าทุ่มหนึ่งมันอัดเสร็จหมดแล้ว
นึกออกป่ะ อ๋อเหรอ ผมกลับบ้านตรงเวลา ดูดู
เอาหมูหน่อยไหม ผู้สื่อข่าวเขาบอกว่าหมูเนี่ยมันเกิดมาทั้งหมดสิบเอ็ดตัว อ่าหมูอาเชิญ
ตายหนึ่งตัวเหลือสิบตัวตัวที่ตายเนี่ยเป็นตัวที่หก
ส่วนตัวที่สองเนี่ยนะที่มีสองหัวเนี่ยเป็นตัวที่เจ็ด
คือตัวที่หกตายตัวที่เจ็ดเนี่ยมีสองหัว
แล้วยังไง ทุกคนก็เลยเอาไปตีเป็นเลขกันใหญ่เลยพี่
ถ้าสมมุติอย่างนี้ควรจะตีเป็นเลขอะไรคุณลองคิดดูนะ
หมูเกิดมาสิบเอ็ดตัวตายไปหนึ่งตัว
นะฮะ ตึก ชั้นสองที่ตึกเอทองหล่อ นะ อือฮึ อืม อ๋อเอ็กทองหล่อพี่หนุ่มตึก เอ็กทองหล่อ ไฟไหม้เออนั่นแหละ อะไร
นี่มีภาพให้ดูด้วย ตอนนี้ทองหล่อรถติดมากนะฮะ ไฟไหม้ตึกเอทองหล่อ ทำไมอะ
เฮ้ยอีกแล้วเหรอ นี่ไงก็ไฟไหม้ชั้นสอง ธรรมดาไฟดับบ่อยนะตึกเนี้ย
อุ้ยดาราอยู่กันเยอะเนาะเธอเนาะ อุ้ยดาราอยู่กันเยอะพี่ ก็ใช่ไง มีปูปายา
คุณปูปายาก็อยู่ ตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้ว ไปต่างประเทศป่ะปูไป
อยู่แล้วพวกดาราอยู่นี่ เออนั่นอยู่นี่ดารานางเอกอยู่กันเยอะนะตึกเนี้ย เอออยู่นะ
จริงสรุปพี่หมูสิบเอ็ดตัวตายหนึ่งเหลือสิบตัวที่ตายเป็นตัวที่เจ็ด
วะ ไฟไหม้ชั้นไหน ไอ้อีบ้าจะตีหวยหรือจะดูอะไร
ตีหวยใครพูดเขาวิเคราะห์ตัวเลขอะ มันจะตีไปอะไรเอ้า
นี่บรรยากาศสดเลยนะฮะตึกเอ็กทองหล่อนะฮะตอนนี้ไฟไหม้อยู่
นะครับอะโอเค หมูยังไงเลขอะไร อะแล้วหมูตายไม่เอาเหรอ ก็ไม่รู้จะตีก็หมูสิบเอ็ดตัวตายไปหนึ่งเหลือสิบ มีวิเคราะห์ให้แล้วค่ะ อะไร

หมูมันคลอดมาสิบเอ็ดตัวตายไปหนึ่งเหลือสิบ
ตัวที่ตายคือตัวที่หกตัวที่มีสองขาเนี่ยไอ้สองหัวเนี่ยคือตัวที่เจ็ดสองหัว

คุณผู้ดำที่คุณตีเป็นเลขเด็ดอย่างนี้ออกมาได้ไง มั่ว ว่ะ สอง สองสาม